กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับในค่ำคืนนี้ผมมายืน
ท่ามกลางดวงดาวครับเพราะว่าในกลางดึกคืนนี้ครับ
บนท้องฟ้าเมืองไทยของเราจะเกิดหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
นั่นก็คือปรากฏการณ์จันทรุปราคานั่นเองนะครับซึ่งเป็นจันทรุปราคาบางส่วน
ใครที่อยากที่จะชมปรากฏการณ์ดังกล่าวแล้วก็ปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้น
มีความสำคัญอย่างไรค่ำคืนนี้เรามาทำความรู้จักกับปรากฏการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปรากฏการณ์นี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ
เกิดจากการที่โลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เคลื่อนตัวมาอยู่ในระนาบเดียวกัน
โดยโลกของเรานั้นจะไปอยู่ระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์นะครับจนทำให้เกิดเงามัวเกิดขึ้น
ซึ่งจันทรุปราคาในครั้งนี้จะเริ่มเกิดขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาทีของคืนวันนี้
หลังจากนั้นจะเข้าสู่เงามัวของโลกนะครับเกิดเป็นปรากฏการณ์จันทรุปราคาเงามัว
แสงสว่างของดวงจันทร์จะค่อยลดลงทีละน้อยนะครับ
สังเกตได้ด้วยตาเปล่าค่อนข้างยากจนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืนยี่สิบสามนาทีของวันที่แปดสิงหาคมครับ
จันทร์จะเข้าสู่เงามืดของโลกเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาบางส่วน
สังเกตเห็นดวงจันทร์เต็มดวงว้าแหว่งไปทีละน้อย
ของเส้นผ่านศูนย์กลางดวงจันทร์ครับ

จนสิ้นสุดปรากฏการณ์จันทรุปราคาบางส่วน

ดังนั้นรวมแล้วจันทรุปราคาบางส่วนนั้น
เกิดขึ้นนานเกือบสองชั่วโมงละทีเดียวนะครับ
จากนั้นจะกลับเข้าสู่เงามัวของโลกอีกครั้ง

เวลาประมาณตีสามห้าสิบสองนาทีแน่นอนครับ
ปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้านะครับ
เรื่องของปัจจัยต่างนั้นมีผลเช่นเดียวกัน

โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับ

ขณะนี้ครับมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างเยอะนะครับ
เป็นกลุ่มเมฆที่เป็นผลพวงมาจากร่องฝนที่เกิดจากการเหนียวนำ
หย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อมที่เกาะตัวในบริเวณแถว
ปากอ่าวเบงกอกับบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับ
จะทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดฝนค่อนข้างเยอะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับจากการตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
ดังนั้นในบริเวณดังกล่าวในระยะนี้ตั้งแต่บริเวณทางตอนเหนือ
ไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใครที่จะทำกิจกรรมต่างโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อย

หลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
จากการตรวจสอบครับสถานการณ์ฝนนั้นมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน

ก่อนหน้านี้ฝนตกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ